คราวนี้มีคลิปจากกล้องหน้ารถของคันที่เกิดเหตุเลย
คือรถคันนี้เขาขับไปแล้วมีคนข้ามถนนตอนกลางคืน
สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุชนกันแล้วเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์เองเลยค่ะดูนะคะ
มันเดิน งั้นอะ ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น เจ็บปะ อะไรเจ็บปะ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ ข้างหลังเป็นไรวะ ใจเย็นใจเย็น เดินทำไมมันเดินงั้นวะ โดนอะไรวะ เราอะเราอะไม่เป็นไรใช่ป่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นไรปะ ตกใจตกใจ โอเคโอเค เกมดูด้วย
โอ้โหคุณผู้ชมคือขนาดเราเนี่ยดูกล้องหน้ารถเรายังไม่ค่อยเห็นจังหวะที่มีคนข้ามถนนมาจริงๆอะค่ะ
เพราะว่าหนึ่งคือมันมืดแล้วสองที่เห็นถนนมันลื่นหลังจากฝนตกนะคะ
มันเป็นระยะกระชั้นชิดนะฮะ ใช่ค่ะแล้วคนที่อยู่ในรถเนี่ยเห็นไหมเสียงผู้หญิงเนี่ยร้องไห้ด้วยความตกอกตกใจ
เพราะว่าหลังจากที่ขับรถแล้วชนคนที่ข้ามถนนแล้วตัวรถของเขาเนี่ยค่ะก็เสียจังหวะเสียหลักเหมือนกัน
แม้จะพยายามคุมรถแบบมีสติแล้วสุดท้ายก็มาปีนเกาะกลางถนนนะคะ
ทีนี้เมื่อคนที่อยู่ในรถเนี่ยพอได้สติแล้วเนี่ยก็เลยลงจากรถไปดูคนเจ็บ
ซึ่งไปดูคนเจ็บอาการของคนเจ็บเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็มีการโพสต์ด้วยนะคะ บอกว่า
วินาทีชนคนเดินข้ามถนนไม่ข้ามสะพานลอย และตัวเขาเนี่ยมองไม่เห็นเลย
เห็นอีกทีก็คนนั้นเนี่ยอยู่ตรงไฟหน้ารถแล้ว อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
เพราะว่าผู้ชายคนที่ขับรถคันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยพอขับชนคนข้ามถนนแล้วเนี่ยนะคะ
เขาก็พาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็เอาภาพภาพของคนเจ็บมาโพสต์
ระบุว่าหายไวๆนะลุงโดนชนกระเด็นเลยเคราะห์ดีที่แค่ขาหักทีหลังข้ามสะพานลอยนะ
ส่วนเรื่องของคดีคุณผู้ชมแม้ว่ากรณีนี้เนี่ยคนถูกชนไม่ได้ข้ามสะพานลอย
แต่ว่าพอเกิดอุบัติเหตุรถกับคนนะคะรถใหญ่ก็เป็นฝ่ายผิดอยู่ดี
ก็ต้องถูกดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บต่อไปนะคะ ครับ